พาไปดูที่พาขึ้นไปที่ศรีสะเกดหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวสำนักสงฆ์ที่บอกว่าให้คนใส่ชุดสีรุ้ง
ก็มีการเต้นกันได้สังสรรค์กันได้อะไรอย่างนี้ ถูกต้องค่ะ
คู่สามีที่มาปฏิบัติธรรมเสพเมถุนกันได้ดำน้ำฝึกจิตได้
ทีนี้เมื่อวานนี้นะทั้งพระมหาภัยวันทั้งหมอปลา
เดินทางไปเลยค่ะ ไปที่ศรีสะเกษเนี่ยแหละไปทำอะไรครับ
แต่คือก่อนที่จะไปที่สำนักสงฆ์นี้เนี่ยนะคะหมอปลากับพระมหาภัยวัน
พระวัดสร้อยทองเนี่ยก็เดินทางไปที่วัดบ้านกอกหวาน
ที่อำเภอปรางกู่ก่อนทีนี้คุณตอนที่ไปถึงวัดบ้านกอกหวานเนี่ย
มีชาวบ้านนะมาดักรอ มากันหลายคนเลยแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ย ครับ
คือนางมะหยี่ขอใช้นามสมมุตินะนางมะหยี่บอกว่าแม่ฉันเนี่ย
มาเป็นลูกศิษย์ที่สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญ
ไม่ได้เจอหน้าแม่มาจะสิบปีแล้วว่า แม่ก็ไปใส่ชุดสีรุ้งอะไรแบบนั้น
ไปดำน้ำมุดในถังอะไรอย่างนี้เหรอ?
แล้วลูกบอกด้วยนะแม่เอาเงินสองแสนไปจำนองคือ
เอาที่ดินไปจำนองเป็นเงินกว่าสองแสนบาทแล้วก็เอาเงินตรงนั้นน่ะนะ
มาถวายวัด เพราะว่าพระกัญญาเนี่ยทักว่าเนี่ยบรรพบุรุษไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะ
ต้องเอาเงินมาทำบุญแม่ก็เลยเอาที่ดินไปจำนองแล้วก็เอาเงินมาให้สำนักสงฆ์เนี่ย
เอาเหรอฮะนี่นางมะหยี่ก็เลยมาเปิดเผยข้อมูลให้เพราะว่าเป็นห่วงแม่ด้วย
ใช่ เออทีนี้พอคุยกับหมอปลา เงินทองก็หมดไปกับวัด
คุยกับพระมหาภัยวันเสร็จเนี่ยนะคะทางด้านพระมหาภัยวันกับหมอปลาก็เลยพานางมะหยี่เนี่ย
ไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญเลย ไปตามแม่ค่ะ ไปทำไมฮะ ครับ
นี่จะตามแม่กลับมาบ้านนั่งรถมาแบบนี้ เอาถังอะไรไปด้วย
ก็เนี่ยถังน้ำหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าที่วัดต้องมีดำน้ำใช่ไหม
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยนะมีไม้กั้นอยู่ที่ซุ้มประตู
แล้วลูกศิษย์เนี่ยเดินออกมาบอกแบบนี้ห้ามนะ
ไม่ให้ใครเข้าไปในสำนักสงฆ์นะถ้าเกิดจะเข้าไปจริงเนี่ย
จะต้องผ่านการดำน้ำให้เกษาม้วนก่อน ครับ
น้ำดับวิญญาณอะคุณ
เหมือนที่จำได้ไหมผู้สื่อข่าวของเราเคยไปทดลองอะ ครับ
ทีนี้ ก็เป็นแนวทางการสอนของทางวัดนะนะ
ใช่ใช่ หมอปลาค่ะ ทีนี้ใครพิสูจน์ล่ะใครทำ ครับ
หมอปลาลงไปเลยลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกวิเท่านั้นค่ะ
หมอปลาเกินแล้วเกินเจ็ดแปดเก้า หมอปลาโผล่ขึ้นมานะคุณ
เดี๋ยวให้ดูจังหวะนี้หน่อย
ตอนที่หมอปลาโผล่ขึ้นมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ผมได้ยินเสียงว่า
ได้ยินเสียงหัวใจ มันตายไอ้วิญญาณมันตายไง วิญญาณ
ฝากว่าพี่ปฏิบัติได้แต่ทำไมพี่ต้องไป
รังฟานคนบริเวณแถวนี้ที่เขามาทำหากิน
ก็ที่เขาอยู่รอผมอยู่ในวัดเนี่ย ก็พี่ตามผมมาดิ ก็พี่ตามมาที่วัดดิ

นี่ไงคำถามของหมอปลานี่มันคือวัดเหรอ
แล้วสิ่งที่หมอปลาบอกกับตัวแทนลูกศิษย์เนี่ยนะบอกว่าเนี่ยมีนางมะยีแม่เขาอยู่ในสำนักเนี้ย
แล้วนางมะหยี่เนี่ยอยากมาเจอแม่ ทีนี้ตัวแทนลูกศิษย์ก็เลยไปตามแม่ของนางมะหยี่ออกมา
ทีนี้ค่ะตอนแม่ลูกเจอหน้ากันนี่คุณผู้ชมแม่ลูกเจอหน้ากัน
แม่ถามลูกว่ามาทำอะไรซึ่งลูกก็บอกว่าแม่กลับบ้านเถอะแต่แม่ปฏิเสธนะ
แล้วลูกก็บอกว่าแม่ลูกหลานคิดถึงแม่นะ ทีนี้ ก็เนี่ยมันก็เลยเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมพระกรัญญาเนี่ยนะคะนิมนต์พระมหาภัยวันเข้าไปรูปหนึ่ง
เดี๋ยวพระมหาภัยวันยังไม่ได้มุดน้ำนะ
ไม่ไม่ไม่ได้มุดค่ะ ไม่ต้องแต่เนี่ยคือได้เข้าไปข้างในรูปเดียวนะ ไม่ต้องใช่ไหม
แต่ว่าเอาเนี่ยกล้องไปถ่ายด้วยนี่ใช่ไหม ซูมซูมเข้าไปค่ะซูมเข้าไป
เพราะว่าพระมหาภัยวันเนี่ยเข้าไปประมาณชั่วโมงหนึ่งทีนี้ก็ออกมา
นักข่าวของเราไม่ได้เข้าไปพร้อมกับพระมหาภัยวันไงได้แต่ซูมไปดูเฉย
ทีนี้ถามหน่อยว่าเข้าไปแล้วเนี่ยท่านว่ายังไงบ้างคะ
พอเขาไปอยู่ในนั้นแล้วเนี่ยเขาจะสอนว่าต้องปฏิบัติการทำ
ทำกันแค่ในนั้นทำบุญก็ทำในนั้นห้ามไปไหว้พระที่อื่น
ไม่ได้เช่นมาเหมือนมาไหว้พระวัดนี้ไม่ได้
เพราะว่าคนที่อยู่ในนั้นแล้วบรรลุธรรมสูงกว่าพระ
ไปทำบุญที่ที่อื่นก็ไม่ได้เหมือนมาทำบุญวัดนี้ก็ไม่ได้
ต้องทำกับเขาหลายหลายอันถ้าเราไปดูนะไอ้ก่อนหน้านี้

คือเข้าไปปุ๊บแล้วก็พยากรกันเองพยากรเสร็จแล้วเป็นอริยบุคคล
ก็จะเริ่มรังเกียจชุมชนรอบข้างแล้ว
นี่ไงคุณผู้ชมคือสิ่งที่พระมหาภัยวันกังวลนะคะ
คือพระมหาภัยวันบอกว่าวิธีคิดเนี่ยผิดเพี้ยนมีการอุปโลก
ตั้งคนที่มาปฏิบัติธรรมเป็นอรยบุคคลคือสูงส่งกว่าคนอื่นนั่นแหละ
แล้วก็สอนให้ปฏิบัติธรรมกันแค่ในสำนักสงฆ์
กีดกันเกลียดชังคนรอบข้างที่มาจากที่อื่น
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะชาวบ้านส่วนหนึ่งที่เขาคิดว่า
แนวทางปฏิบัติของสำนักสงฆ์แห่งนี้ไม่เหมาะสม
ทางเจ้าคณะจังหวัดเองก็เคยเรียกพระกรัญญาเข้าไปพูดคุย
แล้วก็ให้ปรับวิธีการสอนให้มันเป็นไปตามหลักพุทธ
แต่ทีนี้ต้องดูไงคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสำนักสงฆ์
คือจะให้หน่วยงานไหนมาจัดระเบียบสำนักสงฆ์ไม่ใช่วัดด้วย ครับ
ทีนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบกัน

หลายคนเห็นคลิปนี้คุณสืบสกุลก็กังวลไง
เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนที่มันอาจจะผิดเพี้ยน
ไปจากที่เคยแบบเคยร่ำเรียนมาเนี่ยนะคะ